ส่วนที่รับเหรียญทองอย่างเป็นทางการนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนั่นคือจักรยานคอร์สคันที่นะครับ
ก็วันนี้ สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จนะครับ
ก็เจ้าโดดนะครับกิรติสุขสมบัติ
ที่วันนี้นะครับแข่งหกรอบระยะทาง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร
ทำเวลาได้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบหก นาที สิบห้า วินาทีนะครับ

ส่วนเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะครับ
โดยการมอบเหรียญมีทางพลเอกเดชาเหมกระสี
นายกสมคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เป็นผู้มอบเหรียญรางวัลให้นะครับ

สำหรับเหรียญทองแรกอย่างเป็นทางการของทัพนักกีฬาไทยครับ
ต่อกันที่บาสเก็ตบอลสามคนนะครับ

กฎิกาแข่งขันกันสิบนาที
ทีมไทยลงแข่งขันในชุดสีเหลืองนะครับ

โดยเป็นสาวไทยที่อาศัยการชุดที่ต้องบอกว่าแม่นยำมากนะครับ
แล้วก็ชนะไปแบบเฉียดฉิวเลยนะครับ

ก็เป็นทางอากาต้าคริสเตียเซ่นวอง
นักวูซูสาวสวยของเจ้าภาพฟิลิปปินส์ในวัย
ยี่สิบเอ็ด ครับเจ้าของแชมป์ซีเกมครั้งที่แล้ว
ป้องกันแชมป์บูซูในประเภทยุทธลีลา

ในรอบชิงเธอทำคะแนนได้ เก้าจุดหกเจ็ด คะแนนครับ
นี่ก็เป็นกีฬาที่เรายังเก็บมาฝากกันได้เท่านี้ก่อน
แต่ว่าจริงยังมีความเคลื่อนไหวอีกหลายประเภทเลยนะครับ

ไปแล้วสิบเหรียญทองสี่เหรียญเงินห้าทองแดงนะครับ
นำที่หนึ่งที่สองเป็นเวียดนามที่สามนะครับ
ที่สามเป็นสิงคโปร์นะครับ
ก็สิงคโปร์เนี่ยนะครับสองเหรียญทองเท่ากับไทย
แต่ว่าไทยอยู่ที่สี่เพราะว่าเป็นรองในเรื่องของเหรียญเงินครับ

พูดถึงกันหน่อยสองเหรียญทองอย่างที่คุณเกริกชัยบอกนะครับ
ซึ่งเป็นเหรียญแรกอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วก็โปโลน้ำสาวไทยซึ่งคว้าแชมป์ได้สามสมัยติดต่อกันในซีเกม
ก็จะรับเหรียญในช่วงเย็นวันนี้ครับ